บอกว่าหมากปรินนั้นไม่ควรจะมีคนเดียวอยู่บนใบโลกนี้
โลกใบนี้ต้องมีหมากปลินหลายคน
เพราะว่าล่าสุดนะคุณผู้ชมจัดใหญ่จัดเต็มค่ะ
เซอร์ไพรส์วันเกิดหวานใจคิมเบอรี่ค่ะ
ยังไงล่ะบุกไปถึงกองถ่ายแล้วก็ทุ่มทุนสร้างมากจริง
เราให้ดูคลิปกันก่อนเลยดีกว่าเป็นยังไงจัดไปจ้า
มันเป็นฉากในละครคือเป็นฉากคิมเบอร์รี่ต่อสู้กับสแตนอินเนี่ยค่ะ

แล้วปรากฏว่าณเดชน์เนี่ยคือเป็นคนที่มาจับไว้ใช่ไหมแล้วก็คือแบบ

สมกับเป็นนักแสดงตัวจริงค่ะช็อตเด็ดก็อย่างที่ บอกไปณเดชน์ดึงขึ้นดึงหมวกไม่อนี่ฮะ
คุณผู้ชมนะคะซึ่งคนที่จะตกใจที่สุดนะคะแน่นอนค่ะสาวคิมค่ะ
เซอร์ไพรส์ไปเลยนะคะทั้งงงแล้วก็ปลื้มปริ่มค่ะ
เพราะว่าปีนี้พี่หมากเขาจัดใหญ่จัดเต็มทุ่มทุนสร้างนะคะไม่รู้ว่าเป็นเพราะว่าปีนี้เขาจะเตรียม
แต่งงาน Have a wedding แต่งงานแล้วหรือเปล่านะคะถึงเซอร์ไพรส์ได้ขนาดนี้ดิฉันเล่าข่าวนี้ไปดิฉันก็
ตราบเท่าที่เขายังใช้สถานะยังไม่แต่งงาน

วันใดก็ตามที่เขาแต่งงานแล้วอย่าให้เห็นน้ำตานะแม่

อ เอออันนี้ก็จริง

สวดมนต์ก่อนอะไรเธออย่ามาเล่นของ
ขอสามีบ้างเผื่อจะมาแบบดีบ้าง

ยุคนี้ไม่มูอยู่ได้ไงคุณผู้ชม